นีเนี่ยมีเหตุการณ์พ่อยิงลูกชายจนเสียชีวิตนะครับ
คือทีแรกข่าวออกมาบอกว่า

ลูกชายก็เหมือนกับพยายามไปขอปืนจากพ่อ
อยากจะเก็บปืนไว้หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่

จริงแล้วเนี่ยเราไปลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาเนี่ย
คือลูกชายเขาไม่ได้ต้องการเอาปืนจากพ่อ
เพราะว่าพ่อเลิกกับแม่แล้วจะเอาปืนมาเป็นสมบัตินะฮะ
แต่กลัวว่าพ่อเนี่ยจะเอาปืนไปทำร้ายแม่

นี่เป็นที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ

ในพื้นที่สพพุนพินสุราชธานีนะครับ
เป็นบ้านพักในตำบลท่าข้ามที่อำเภอพุนพิน
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตทีแรกบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ

ชื่อนายชนพิมารอายุยี่สิบห้าปีนะฮะ
ในสภาพก็คือใส่กางเกงขาสั้นไม่ได้ใส่เสื้อนะครับ
นอนอยู่ที่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ

ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอนะฮะ

ตอนที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยอาการบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพุนพินนะครับ
พ่อชื่อนายนัทธวุฒิอายุหกสิบสองปีนะครับ
ก่อเหตุแล้วก็ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่ที่บ้าน

ยอมรับสารภาพว่ายิงลูกชายเองนะ

เขาอ้างอย่างนี้เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกชายเนี่ย

ในเรื่องที่เขากำลังจะเลิกกับภรรยานะ

พ่อเนี่ยอ้างว่าลูกเนี่ยจะขอปืนไปเก็บไว้เป็นสมบัติ

ก็เลยมีปากเสียงกันเพราะเขาไม่ให้

ด่าทอมาถึงปู่กับย่าก็คือบุพการีของเขา
ก็เลยบันดาลโทษะชักปืนขึ้นมายิงใส่ลูก

ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็พบว่าที่บ้านนี้ก็มีการทำความสะอาดล้างคราบเลือดต่างนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าบ้านหลังเนี้ยหลังเกิดเหตุเนี่ย

นี่ยังตกใจเลยว่าโอ้โหมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เนี่ยฮะแต่ก็ยังมีรอยเลือดอยู่บ้างนะครับ
คือทางคดีเนี่ยตำรวจคุมตัวนายนัทธวุฒิไปสอบปากคำที่สพพุนพินนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องขยายผลเกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุจูงใจแล้วก็ข้อเท็จจริงต่างกันต่อไป
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ

ในซอยธรบดีสิบเอ็ดอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
ไปคุยกับนางนงเนธศรีทองหัวหน้ามูลนิธิ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปช่วยนายชนพิมาร
ที่ถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
ครับแต่ตอนที่รถไปถึงเนี่ยนายชนพิมารลุกขึ้นนั่งได้นะ

ยังคุยรู้เรื่องยังมีสติ ก็เลยถามใครทำใครยิง
นายชมพิมารบอกว่ารู้ว่าใครยิง แต่สุดท้ายเขาไปเสียชีวิตนะคะ
ชนพิมารไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุราธานี
มาถึงก็เห็นเขานอน มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว ค่ะ
แล้วก็เขานอนอยู่เราก็ดูบาดแผลแล้วก็เอาผ้าก๊อตปิดทำแผลให้
บาดแผลก็หลายหลายแผลอยู่หลายรูเป็นรูเล็ก
ลืมตาแล้วก็พูดได้ ถามว่ารู้ตัวคนยิงไหมเขาก็บอกรู้
ตอนพาขึ้นรถเขาก็ยังคุยได้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้เจอกับในแหลมเป็นญาติของนายนัทธวุฒิผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาก็เล่า ให้ฟังว่า จริงแล้วพ่อลูกคู่นี้สนิท กัน อยู่ด้วยกันตลอดเดี๋ยวลบกัน นะพี่เนาะอ๋อ ค่ะได้ค่ะแล้วขอบคุณค่ะ
เพราะภรรยาของผู้ ก่อเหตุไม่ได้อยู่ที่นี่ไปไป มามานะคะ ก่อนเกิด เหตุได้ยิน เสียงทะเลาะกันตอนกลางคืน หรือเป็น เที่ยงกลางคืน
นายนัทธวุฒิใช้ปืนตบหน้าภรรยาไปครั้งหนึ่ง ลูกชายก็เลยพาแม่หนีออกจากบ้าน
ลูกชายกลับมาตอนเช้าแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันนะคะได้ยินว่าลูกชายพูดว่าพ่อจะเอาปืนไปทำไม
เอาไปทำร้ายแม่อีกใช่ไหม
พาเมียไปแล้ววะมันก็หวานะ
ที่อยู่ในซอยที่เกิดเหตุนะคะเขาก็บอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงเที่ยง

ก็เลยเงียบเลยแถวนั้นไม่มีคนอยู่คนก็ไปทำงานไปอะไรอะนะคะ
เขาก็ตกใจนะคะไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อลูกคู่นี้จะฆ่ากันได้
ที่ผ่านมาก็เห็นอยู่ด้วยกันตลอด
ไปสวนไปเก็บมะพร้าวไปเก็บลูกหมากก็อยู่ด้วยกันตลอด
แล้วก็ทั้งคู่อะค่ะพ่อลูกคู่นี้นิสัยดีเพื่อนบ้านบอกนะ
ส่วนตัวภรรยาก็จะไปไปมาเพราะว่าต้องรักษาอาการป่วยที่กรุงเทพค่ะ
ตอนแรกก็นิสัยร่วมงานก็ช่วยเหลืองานอะไรดีบันดาลโทษะ
อันนี้ผมก็ไม่ใกล้ชิด
ถึง ภาพข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใจ แกจะอยู่กับลูกมันก็
นิสัยดีมากมากเลย นิสัยดีเห็นตรงไหนไหว้ตรงนั้น เนี่ยแฟนไม่ว่านิสัยดี ไม่มีประวัติเสพยาหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ไม่เคยได้ยินข่าวนะ ปกติไม่เคยได้ยินข่าวน้องเมน
ไม่คิดว่าน้องมดจะทำโลกไงเพราะน้องมดเป็นคนที่
ใจเย็นมากมากแล้วไม่ไม่เคยมีเนี่ยกับใครหรอกนะ
น้องมดนางจะอยู่กับมันนิ่มๆไปเรื่อยๆ ไม่เคยมีอะ
แต่เหมือนกับว่าชาวบ้านบาง
คนเขาก็มองไปในมุมของความเชื่อไงคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
คือผู้เสียชีวิตเขาอายุยี่สิบห้าชาวบ้านก็บอกว่าเป็นช่วงราหู
หรือบางคนก็บอกว่าเบนเจอร์เพศอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะต้องแบบทำบุญต่อชะตาหรือว่าต้องบวชนะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะช่วงอายุในวัยนี้หรือเปล่า
ก็เลยเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นคนเท่าคนแก่ในพื้นที่เขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้

ญาติขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลสุราธานีตั้งแต่มาช่วงบ่ายนะคะ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดป่าลิไลที่อำเภอชายา
ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจก็คุยกับนายนัทธวุฒิก็คือพ่อที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ
เขาก็รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นำตัวฝากขังต่อสารจังหวัดสุราธานี
คัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะ